ที่จังหวัดระยองเขาบอกว่ามีเรื่องให้ชวน

เขาบอกว่ามีเรื่องที่ไม่น่าเชื่อตรงที่ว่ามีประตูสแตนเลสเนี่ย
มันเลื่อนเองได้ทั้งที่มันก็หนักด้วย
เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ต้องเป็นความเชื่อแน่แหละครับแบบนี้
เอ้า จับให้ดูเลยนี่ประตูเจ้าปัญหา
ที่ว่าเนี่ยนะเฮ้ยถ้ามันเลื่อนเองได้
มันคงเป็นประตูอัตโมนัสซะละมั้ง เฮ้ย อัตโนมัติ
มันเป็นประตูแบบที่ใช้มือเลื่อนธรรมดานี่แหละ
เรื่องนี้ไปถามนางพิมพิไลสายแจ้งอายุห้าสิบสามปี
เธอเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมที่ประจำอยู่ที่
หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก บริเวณโรงเรียนเทศบาล
วัดปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
นี่เธอคนนี้เธอเล่าให้ฟังว่า

ระหว่างที่เธอและเจ้าหน้าที่อีก สองถึงสาม คนกำลังอำนวยความสะดวก
ให้แก่ผู้ที่ใช้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเปิดประตูรั้วสแตนเลส
เข้ามาด้านในแต่ไม่ยอมปิดประตู

เพราะเกรงว่าผู้มาใช้สิทธิ์จะเข้าผิดทาง
ตัวเธอนะครับนางพิมพิไลเห็นแบบนั้น

เปิดแล้วก็ปิดประตูมันด้วยสิ

ประตูประตูสแตนเลส
ค่อยค่อยค่อยเลื่อนปิดเอง
ทั้งที่ลมก็ไม่แรง

แล้วทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะ

ยืนดูตาค้าง งงอะ

ตัวนางพิมพิไลลืมถ่ายคลิป
แต่เธอจะเล่าถึงเหตุการณ์นี้ให้ฟังไปลองฟังดูฮะ
ครับเลื่อนเองด้วย อ๋อเขาเลื่อนเอง ไม่ใช่เขาปิด เขาเลื่อนเปิดครึ่งนึง
ไม่ปิดนั่นน่ะเดี๋ยวนาปิดด้วยไปแผลนั้นประตูเลื่อนปิดอีกอะ สองครั้ง สาม ปิดเองอีก มีคนเห็นกันสามสี่คนเลย

มันมีความสูงอยู่สักประมาณแปดสิบเซนติเมตร

ยาวประมาณสักสามเมตร ที่น่าสนใจคือน้ำหนัก
น้ำหนักของมันอยู่ที่ประมาณสักห้าสิบกิโลกรัม มันต้องลมแรงขนาดไหน โอ้
ถึงจะทำให้มันเลื่อนได้ ห้าสิบกิโลกรัมก็เท่าคน
เออใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
เบื้องต้นคนแถวนั้นมีความเชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์จากกุมารทองฮะ อุ้ยเหรอ
เป็นกุมารทองประจำต้นตะโกอายุร้อยปีที่อยู่ข้างหน่วยเลือกตั้ง
ชาวบ้านเขารู้กิติศัพท์กันดี ใครมาขอพรขอโชคขอลาภจากกุมารทอง
มักจะสมหวังดั่งใจหมายซึ่งหลายคนก็ เตรียมไปแล้ว
เตรียมไปเสี่ยงโชคกัน เป็นเรื่องของความเชื่อก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้มาเล่าให้ฟังเฉยว่ามันมีเรื่องที่มหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
ค่ะ เอางี้แล้วกันเป็นเรื่องความเชื่อนะ
ชาวบ้านเขาเล่ามาแบบนี้ ผม ก็มาเล่าให้ ฟัง มันยัง พิสูจน์ไม่ได้
ค่ะเล่าต่อกันอีกทีนึง ใช่จริงมันก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าจะเป็นลมพัดไง
เพราะประตูแบบนี้มันก็เคยเกิดกรณีที่มีลมพัดได้ แต่มันก็หนา
หรือว่ามันเป็นห้าสิบกิโลก็เท่าคนอะแบบทางเอียงนิดหน่อยคือพื้นมันลาดลงหรือเปล่า
มันก็มีความ เป็นไปได้ทั้งหมด ค่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันก็เป็นความเชื่อทั้งหมดทั้ง มวลนะ